บริเวณที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
เกิดเหตุการณ์ที่โจรฉกกระเป๋า

แต่ก็กล้าฉกกันไปซึ่งซึ่งหน้านี่ค่ะ

ค่ะนี่เรามีลูกศรสีแดงนะคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะ

โอ้โหลากว้ายแม่ทิม

นี่ค่ะเป็นคลิปที่กำลังถูกแชร์ในสังคมออนไลน์นะคะ
หลังหญิงสาวรายหนึ่งเดินมาตามทางเท้า
ถูกคนร้ายนี่ค่ะนี่ค่ะ

คนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์ขี่มาบนทางเท้าด้วย
ใช่ฉกไปเลยนะคะ
ทำให้หญิงสาวถูกกระชากไปพร้อมกันก่อนจะเสียหลักกระแทกพื้นอย่างรุนแรง
ส่วนเพื่อนที่เดินมาด้วยกันก็พยายามวิ่งตามคนร้ายแต่ไม่ทันค่ะ

คลิปนี้เผยแพร่โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กสุวพัฒน์อินทสุวรรณ

เตือนภัยเหตุเกิดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เวลาประมาณ สามทุ่มห้าสิบ นาที
ตรงข้ามเกษตรประตูหนึ่งฝั่งงามวงวาน
เดินมาตามทางเท้ามีผู้ชายสองคนขับมอเตอร์ไซค์มา

เกิดขึ้นไม่ทันตั้งตัวเห็นอีกทีตอนน้องของเราโดนลากลงไปกองกับพื้นแล้ว
ตั้งสติได้ก็วิ่งไล่ตามไปแต่ไม่ทัน
ก็เลยอยากขอเตือนให้นักศึกษาและคนที่อยู่แถวนั้นระวังตัวด้วย
จะได้ไม่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
ที่เป็นสถานที่ที่มีคนพลุกพลาดก็ยังเกิดขึ้นได้ค่ะ
โดยผู้เสียหายชื่อว่าคุณนุ่นเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุคนร้ายไม่ได้ทรัพย์สินไปแต่อย่างใด
จากขณะถูกคนร้ายกระชากได้คล้องกระเป๋าแบบเฉียงกับลำตัว
แต่ร่างกายเนี่ยได้รับบาดเจ็บเป็นแผลที่มือแล้วก็หัวเข่า
ส่วนรถจักรยานยนต์คนร้ายไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะ
เบื้องต้นแจ้งความไว้แล้วที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
เพื่อให้ตำรวจสืบสวนหาผู้ก่อเหตุต่อไปนะคะ